ใครบอกว่าปีใหม่เนี่ยบางทีนะเขาก็มีการบอกว่าเอออยากจะทิ้งสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยไปกับปีเก่าๆ

เออใช่ทิ้งสิ่งเก่าถูก ใช่ไหม
แล้วก็บางทีเนี่ยสิ่งเก่าๆเนี่ยทิ้งไปแล้วเอ้ยจะทิ้งไปมันก็เสียดายเราเอามาเป็นเงินดีกว่า อืม คือสมมุติว่าเราเลิกกันไม่ดี แต่ยังมีของอยู่

เออตลาดนัดถ่านไฟเก่า
แต่ว่าอยู่ที่เวียดนามนะคุณผู้ชม แต่สักพักคงที่เมืองไทยคงต้องทำแล้ว

ทุกอย่างอยากจะขายอะไรจดหมายรัก

เดี๋ยวไอ้ไอ้ขายจดหมายรักไม่ ไม่ว่าแต่ห่วงจะว่ามีคนซื้อด้วยเหรอ อ้าว
คนอาจจะแบบว่าอ๋อเออดูแล้วเป็นความทรงจำในวัยนั้นนะ

เมื่อสักครู่นี้เห็นเป็นต้มหูเป็นแผงเลยคือยังไงเหรอ?
ผู้หญิงมาอยู่ที่บ้านแล้วก็แบบชอบซื้อตุ้มหูแบบเดียวกันประมาณหลากสี

ก็เอาตุ้มหูมาขายเสื้อผ้ามาขายกระเป๋า
กระเป๋าต้องมีอะไรพี่พี่คิดว่าต้องมีอะไร
คือว่าพี่ว่าอันที่ ที่จะขายได้เออต่างหูเยอะมากเลยอะ เนี่ยดูดิ
แล้วรองเท้าซื้อให้กันสุนัขสัตว์เลี้ยง ต้องมี
ไม่รู้อะไรเวลาแบบจีบกันรักกันเนี่ย
จะต้องมีน้องหมา ไงไว้เลี้ยงลูกอะ
เหมือนเลี้ยงลูก งี้เนาะ โอ้ยมันเป็นภาระแล้วก็แบบว่าเอามาทิ้งให้เป็นภาระสังคมอีกเหมือนเลี้ยงลูกอะ
แล้วพอเลิกกันปั๊บไม่รู้ใครหัวอยู่กับใครหางอยู่กับใครงงไปหมด
นี่ไง ใช่ไหมแล้วก็ต้องมีอะไรอะ ต้องมีอะไรตุ๊กตา ยืนพื้นตุ๊กตาที่ต้องไปจับอะ อะตุ๊กตาใช่
แล้วที่นั่นน่ะโหลพับดาวพับนกอะยังมี โอ้โห
แกมีแน่ ดีดขึ้นมาเพราะแกพับใช่ไหม
ลกบ้านมากได้มา เฮ้ยได้มาต้องดีใจดิ
ลกบ้านมากพอความรักมันหมดไปไงพี่มันก็จะลกบ้านมากเลยอะ
แล้วก็นาฬิกา เอานาฬิกาแต่นาฬิกายังใช้ได้ไงพี่
แต่โหลดาวพับดาวอะ แล้วเรียงมาเป็นสีลุ้งอะพี่ เป็นพี่
จะไปตั้งไว้ไหนอะ นาฬิกาเป็นนุ้ยนุ้ยใช้เหรอแฟนเก่าซื้อให้อะ
ก็ใช้สิถ้ามันยังใช้ได้ แต่ถ้าไม่ใช้ก็มาที่ตลาดนี้
แต่ตลาดนี้ราคาจะไม่ดีขายลงไอจีดีกว่า
นแหวนสร้อยอะ อุ้ยแหวนงั้นเอากลับไปที่ที่ต้นต้นทางดีกว่ามั้ง
ดีกว่า ถ้าเป็นพี่อ้นพี่นุ้ยจะเอาอะไรมาขาย
อะก็คือฉันจะต้องเล่าเรื่องฉันว่างั้น
ถามทำไม พี่ไม่ได้ห้า สี่ สาม สองแล้วเริ่มต้นที่ลุงเอเลยเหรอ?
พี่เจอลุงเอเลยตั้งแต่สามขวบ
จะได้จบไปใช่ป่ะทีเดียว
จบ แต่ของส่วนใหญ่มันจะลงถุงดำนะ
มานั่งขายให้มันแบบชอกช้ำระกำทำไม
เหรอ แต่ถ้าเกิดแฟนเก่าจะมีมาส่องไหม? เออ
ว่าแบบเฮ้ยไปเดินตลาดนี้แล้วแบบ ก็เรื่องเขาแหละก็เรื่องเขาแหละ
เพราะว่าส่วนใหญ่ของพี่ขายไม่ได้เพราะว่ามันมีบางส่วนที่เขาขอคืน

เออ ของขึ้นด้วยเหรอ
ขอคืนแล้วไปเริ่มใหม่
มาเลยเห็นไหมเธอเล่าของเธอบ้างสิ

ยังมีอยู่ไหมตั้งแต่มีลูกเนี่ยยังมีของเก่าๆอยู่

เอกสาร อืมเราก็เริ่มต้นใหม่นะ มาที่กติกาการขาย นะ ก็มี กติกาการขายก็คือติดต่อไปที่ Facebook
ค่าอะไรอะ เออค่าเช่าพื้นที่เขาไม่คิด ค่าเช่าพื้นที่ ไม่คิด
จะเข้ามาในเมืองไทยละ และที่สำคัญคืออะไรมาน้องนุ้ยเราจะได้เพื่อนใหม่จากตรงนั้น

คบศิลปินเหรอ?

ไม่เขาแค่อัดร้องให้ฟังเฉย

มีการอัดแล้วแล้วเธอไม่ขนลุกเวลาฟังเหรอ

ทำไมเธอตกใจนั้นล่ะ
อัดยังไงวันนี้ผมรักคุณนะครับแล้วผมจะรักคุณ

แล้วพี่ไม่มีเหรอเป็นไอ้เนี่ยเป็นกระดาษซาริโออะ
แล้วเขียนไงรักเธอเสมอ นานเท่าไรยังรักเธอ
อันนั้นสมัยจีบธอม
จีบทอมที่โรงเรียนผู้หญิงล้วนอะใช่
แต่ว่าถ้ากับผู้ชายเนี่ยไม่เคยมารักเธอเสมออะไรเนี่ย อ๋อใช่

เดี๋ยวนุ้ยจะลองเอาไปวางขายใน

เราไปเตรียมซื้อของให้แฟนใหม่ดีกว่าพี่

เรามีลำโพง บลูทูธปลูกต้นไม้ได้ด้วยดีมาก

แล้วก็สามารถฟังเพลงจากกระถางต้นไม้ได้

ความรู้สึกของคุณผู้ชมได้ด้วย ใช่ ไฟปรับอารมณ์

แล้วก็เป็นลำโพงในตัวสามารถฟังเพลงคนที่
อัดคาสเซ็ตมาให้เราแล้วก็เปิดฟังได้เป็น บลูทูธ อือฮึอือฮึ

คือคุณผู้ชมสามารถที่จะนำต้นไม้เล็กมาปลูกได้

รดน้ำคือปลูกได้จริงไม่ใช่เป็น ไม่ใช่ของปลอม แล้วแล้วพอใบไม้กระดิกอะ
ไฟมันก็จะเปลี่ยนตามตามใบไม้ด้วยนะ ใช่
แล้วก็มีเสียงดนตรีมีลำโพง ยอม ยอมเป็นข้าวมันไก่ ทำไมเราเราเราเรา
ยอม นุ้ยขอขอค่ายอื่นบ้างได้ไหม?

อ้าวก็เราพวกไข้นี้ไม่ใช่เหรอ ลุงเออ๋อ

ก็แบบเพลงพี่โป่งก็มีไง

รีบไปนะ รีบมานะชักช้าระวังรถติด
รีบหน่อยนะหรือจะฟังเตางอยก็ได้

โอนเลย

คุณผู้ชม คุณผู้ชมเราสวัสดีกันตรงนี้ได้ไหมเดี๋ยวพฤหัสหน้าตูให้ต่อยืดไปอีกนิด
ช่วงหน้านะ เดี๋ยวติดราคานิดนึง ราคาอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน ซื้อได้คุณผู้ชม

รอแพลวเดี๋ยวก่อนสิ ขายของตรงนี้นิดนึง ใครยังยังไม่ได้มีของขวัญให้เพื่อนๆนี่นะคะ กระถางนี่ก็น่าสนใจ
ใช่มีโค้ดช่วงหน้ามีอะไรเธอพูด
ช่วงหน้ามีเทรนด์อาหารสุขภาพมาก็คือเดี๋ยวนี้อย่างที่พี่ศรีเนี่ยบอกบ่อยๆว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยเทรนด์ของคนที่ที่ที่จะเป็นที่นิยมเนี่ยจะต้องดูแลสุขภาพละ
ไม่ใช่จะมาแบบว่าเป็นคนที่แบบว่าเออไม่ใส่ใจตัวเองอย่างนี้ไม่ได้แล้ว

โอเค เพราะฉะนั้นเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาดูเทรนด์อาหารสุขภาพประจำปี สองพันสิบแปด กันค่ะ